ไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวดีนะคะที่เรียกได้ว่าเป็นความคิดสร้างสรรค์ของคุณพี่ท่านหนึ่ง
ซึ่งเขาใช้ความชอบและใช้ความฝันมาเป็นแรงบันดาลใจ
ในการทำหุ่นยนต์ยักษ์เป็นหุ่นยนต์เหล็กขนาดใหญ่มีหนึ่งเดียวในโลกด้วยนะคะ
เรียกว่าสร้างสรรค์ออกมาได้สวยงามแล้วก็ยิ่งใหญ่แล้วก็โอ้โหเรียกได้ว่าไม่มีใครเหมือนแน่นอนเลยนะคะ
เพราะว่านี่คือผลงานของลุงสมเกียจทองภูอายุห้าสิบปีเท่านั้นนะคะ

พอผู้สื่อข่าวของเราบุกไปถึงบ้านบ้านนี้นะ
ก็เห็นหุ่นยนต์ตัวใหญ่เนี่ยยืนรอต้อนรับอยู่หน้าบ้านแถมยังถอดชิ้นส่วนแบบนี้ได้ด้วยอะ
มันสูงสองเมตรแปดสิบเซนติเมตรคุณผู้ชม
ส่วนทำมาจากอะไรนั้นก็ทำมาจากส่วนประกอบของเครื่องยนต์
จากเศษเหล็กต่างที่เอามาประกอบกันให้เป็นหุ่นหน้าตาแบบนี้
คุณลุงสมเกียจเนี่ยเล่าให้ฟังนะบอกว่าจริงแล้วตัวเองมีอาชีพรับจ้างทั่วไปค่ะ
เรียนจบแค่ชั้นป หก นะแต่ด้วยความที่ตอนเด็กๆอยากจะเป็นนักประดิษฐ์
แล้วก็ชอบวาดภาพมากก็เลยออกแบบเป็นหุ่นยนต์ตัวนี้ขึ้นมา
จากนั้นค่ะก็ไปซื้ออุปกรณ์ที่เป็นเหล็กมาจากร้านรับซื้อของเก่า
พวกเครื่องยนต์เก่าเศษเหล็กต่างเนี่ยรวมมูลค่าประมาณ ห้าหกพัน บาทแหละ
แล้วก็เอามาประดิษฐ์เป็นหุ่นยนต์ยักษ์ขนาดนี้
พอทำออกมาแล้วโอ้โหประเมินค่าไม่ได้จริงมันมากกว่าห้าหกพันหลายเท่า
ไปฟังเสียงคุณลุงกันหน่อยดีกว่าค่ะ
ผมไม่มีแบบนะครับ ผมอยากจะทำผมก็ทำเพราะว่าผมใช้จินตนาการผมเอง
คือผมเห็นเหล็กตรงนี้เหมาะตรงไหนที่จะใส่ตัวหุ่นตัวนี้ผมก็ใส่

ไม่ได้ไปเรียนแบบใครมันมาจากจินตนาการ
อยากจะใส่ตรงไหนก็ใส่ประดิษฐ์คิดค้นออกมาเป็นหุ่นยนต์ตัวเดียว
ที่มีเพียงแค่หนึ่งเดียวในโลกจริงนะคะ
แต่ว่าด้วยความที่มันโดดเด่นแบบนี้แหละก็เลยทำให้หลายคนที่ขับรถผ่านไป
ผ่านมาหน้าบ้านคุณลุงเนี่ยอยากจะได้เป็นเจ้าของไง

บางคนเนี่ยมาขอซื้อหุ่นเหล็กที่ทำเสร็จแล้วอะลุงขอซื้อได้ไหม
ลุงบอกว่ายิ้มแล้วไม่ตอบว่าซื้อได้หรือเปล่านะ
แต่บอกว่าได้ยินแล้วก็มีกำลังใจในการที่จะสร้างหุ่นเหล็กตัวต่อไป
เพราะฉะนั้นค่ะใครที่อยากจะให้ลุงสมเกียจเนี่ย
ผลิตหรือทำหุ่นเหล็กนี้ให้ลุงสมเกียจยินดีมากเลยนะ
โทรไปสอบถามไปพูดคุยกันได้กับลุงสมเกียจนะคะ

ลุงสมเกียจอยู่ที่ตำบลบ้านแหอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะคะ
ใครอยู่ระแวกนั้นแวะเวียนไปให้กำลังใจ
หรือว่าน้องหนูนักเรียนช่าง
หรือเด็กเยาวชนอยากจะไปศึกษาวิธีการทำจากคุณลุง
เรียกว่าเป็นการศึกษาจากประสบการณ์ตรงเนี่ยก็ไปได้ลุงไม่ห่วงวิชานะคะ
นี่ขนาดผู้ใหญ่เห็นยังไปถามราคาอยากได้เลยนะ
ผมว่าเด็กเห็นเนี่ยน่าจะร้องกรี๊ดการเลย

ร้องอย่างนี้เหมือนคนโดนเหยียบหรือเปล่า คุณ
คุณโดนน้ำร้อนสาดมาเลย

อยากได้เขาก็จะร้องบอกคุณพ่อคุณแม่
ใครสนใจก็ไปถามคุณลุงเขาได้นะ